เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะ

แต่น้าก็ด้วยความเป็นห่วงเห็นหลานเขยชอบทะเลาะ
กับภรรยาแล้วก็บางทีลงมือลงไม้
น้าก็เลยเตือนแต่เตือนไม่ได้

หลานเขยโมโหทำร้ายน้า
คือเอาไม้ฟาดหัวเอามีดฟันขา
ก่อเหตุเสร็จแล้วก็หลบหนีไป

คนเจ็บชื่อว่าในจอยอายุหกสิบสองปี
แต่ยังเมาอยู่นะคะยังเมาอยู่

ตรงนี้ก็คือที่ป้อมจุดตรวจ

ซอยเพชรหึงยี่สิบเอ็ดช่วงปากซอยเลย

ในบัตรอายุห้าสิบเป็นหลานเขย

ระหว่างดื่มไปก็คุยกันไป

สอนในบัตรด้วยเพราะเคยเห็น

ซึ่งภรรยาในบัตรก็คือหลานสาวคนเจ็บ

รักแบบรักคนเจ็บเหมือนพ่อเลย

ในบัตรไปหยิบไม้หน้าสาม

เขาจะไปไหนมาตีผมเฉยเลยครับ ตีเลือด อะแล้วผู้หญิงที่เขาว่าโดนทำร้ายร่างกายอะเขา
เมียเขา เป็นเมียเขาเขาใช้อะไรทำทำร้ายร่างกาย มันเอาตะไคร้ไปแทงเมียมัน

แล้วหลบหนีไปช่วงเวลาประมาณ

จะเห็นช่วงวินาทีที่ในจอยคนเจ็บ

และผู้หญิงคนนึงเพื่อขอความช่วยเหลือ

คือในบัตรผู้ก่อเหตุเนี่ย

เดินสวนไปมาแล้วก็ทำท่าเร่งรีบ ครับ

พยายามเดินตามในบัตรผู้ก่อเหตุไป

อยู่ในป่ามีเหล้าขาว

ชาวบ้านบอกว่าปกติครอบครัวนี้
เขาดื่มเหล้ากันที่เพิงพักตรงนี้
เป็นประจำแล้วปัญหามัน

ดื่มเหล้าด้วยกันทะเลาะกัน

ทุกวันแบบนี้ค่ะสุดท้าย
ในบัตรภรรยาและลูก

จากการสอบปากคำของทางตำรวจ

เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าหลังจากที่

ในบัตรไปง้อภรรยา

จอยก็เลยโมโหก็เลยเตือนไป

ตำรวจจะตามตัวในบัตรมาสอบปากคำ
ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ